ตกชั้นเป็นทีมสุดท้ายของลีกค่ะแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะอกหัก
หลังจากพาทีมคว้ารองแชมป์ที่สองนะคะด้วยเหตุผลส่วนตัว
จะทำให้ดาวดังของทีมนะคะอย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วก็ธนบุญเกษารัฐสองมิดฟิลทีมชาติไทย